เอชุติมาค่ะวันก่อนดูไลฟ์สดเธอ
ตกใจเหมือนองค์แม่ลง
ไม่รู้ไปว่าใครสาเหตุยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าคุณเอ๊นี่นะเขาเปิดไลฟ์สดขายของในเพจ

ขายทุกสิ่งจริงเรียกว่าสากะเบือยันเรือลบเลย
แล้วไลฟ์ทีนะก็ตั้งแต่สองทุ่มถึงตีห้า
ไลฟ์สดขายของเนี่ยมา สามถึงสี่ วันแล้ว
นี่มีคนมาเจอมามามาปลอมเฟสคุณผู้ชมอ่า
ใช้ชื่อคล้ายกันหลอกลูกค้าให้โอนเงินนะคะ
แล้วบอกของพี่เอ๊ของปลอม
เจอแบบนี้ค่ะแม่เอ๊เลยจัดให้หนึ่งบทเพลง
ด่าสดๆผ่านไลฟ์เฟซบุ๊กกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
กำลังไลฟ์สดขายอยู่ดีดิฉันก็เปลี่ยนเป็นอารมณ์สองทันทีค่ะ
เปลี่ยนเป็นอารมณ์สองคือพูดเลยค่ะพูดออกต่อหน้ากลางไลฟ์สดเลยว่าเออเรียนท่าน

เรียนท่านลูกค้าโปรดทราบขณะนี้มีมิจฉาชีพปลอมแปลงเข้ามา
อย่ากรุณาหลงเชื่อมันนะคะและฝากบอกมันด้วยค่ะว่าพวกเรานะคะ
กินข้าวไม่ได้กินย่านะคะแล้วก็เลยบอกมิจฉาชีพอย่าทำแบบนี้
แม่ก็คือแม่ฉันเอาเรื่องแล้วก็
โอ้ก็ดูสั่งสอนแบบว่าเออเธอช่างพูดดีๆนะแบบนี้นะคะ
ไหนพูดถึงการขายแบบมาราทอนสิบชั่วโมงเต็มแล้ว
แม่ค้าป้ายแดงอย่างคุณเอ๊ชุติมานะคะก็ยังงัดลีลาเด็ดคุณผู้ชมค่ะ
พรีเซนต์การขายของเนี่ยแบบเด็ดสรติไปเลยไม่เหมือนใคร
แปลงโฉมคุณผู้ชมใส่วิกทั้งเต้นทั้งร้องนะคะ

ไลฟ์สดตอนสองทุ่มนะคะถึงห้าทุ่ม

พอหลังจากนั้นก็จะไลฟ์ลงก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปเจาะกลุ่มใหม่นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องชุดนอนค่ะ
ดึกค่ะพอหลังสักประมาณตีสามถึงตีห้าตีสองถึงตีห้า
สายมูค่ะมูมูเตลูนี่เลย
ชอบตรงที่มีการวางแผนการตลาดมาเป็นอย่างดีว่าช่วงไหนจะขายอะไรเออถึงขายดีนะเนี่ยแบบนี้
จะบอกเลยนะว่าพี่เอ๊เนี่ยบอกเลยว่าขายหมดทุกวัน
แล้วถ้าเกิดว่าจะไปเข้าไปเอฟหรือเข้าไปจองเนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องรีบหน่อยแล้ว